มีทุกวันนะ คุณผู้ชมสำหรับ ไฟล์จากอิสราเอลที่รับแรงงานมากลับมายังประเทศไทย อ้าว ค่ะ
แต่ทีนี้มีข้อมูลหนึ่งที่ทำให้ขนาดว่านายกเศรษฐาเป็นกังวลใจ
แล้วก็บอกไปเลยส่งเสียงไปถึงแรงงานไทยและญาติของแรงงานไทย
ให้ช่วยบอกกันหน่อยว่าเฮ้ยถ้าโดนนายจ้างนายจ้างบางคนนะถึงขนาดเพิ่มเงินให้
จากรายเดือนเพิ่มไปเลย สองหมื่นจูงใจให้อยู่ต่อจูงใจ
หรือบางทีก็มีการจ่ายเงินล่าช้าไปอีกหน่อย
ปกติจะจ่ายสมมติสิ้นเดือนตุลาคมสามสิบเอ็ดตุลา เอาจ่ายไปแบบที่สิบเดือนหน้าก็ ขยับไปเป็น
เออกลายเป็นอย่างนี้ไปคุณผู้ชมแล้วเรื่องนี้นายกเศรษฐาบอกเดี๋ยว
จะต้องประสานท่านทูตเลยนะแต่ทีนี้ครับมาดูสองไฟล์ท
เมื่อคืนนี้เพิ่งมาถึงครับตอนสี่ทุ่มที่ชั้นสองอาคารผู้โดยสารขาเข้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
กลุ่มแรงงานไทยในอิสราเอลเดินทางมาจากสองเที่ยวบิน
รวมทั้งหมด ห้าร้อยสิบห้า คนก็มาถึงประเทศบ้านเกิดแล้วครับ
โดยมีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายอารีไกรนรา
และข้าราชการในสังกัดเนี่ยมาต้อนรับครับ
แล้วก็มีตั้งโต๊ะนะ ตั้งโต๊ะให้คำแนะนำ
เรื่องการยื่นคำร้องขอรับสิทธิประโยชน์จากกองทุนช่วยเหลือแรงงานไทยครับ อืม
ไปฟังหนึ่งในแรงงานที่ทำงานในพื้นที่ติดเลบานอนเลยคุณผู้ชม
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีชื่อคุณอนุเทพ
คุณอนุเทพเล่าให้ฟังว่าโอ้โหผมนี่ต้องนอนอยู่ในหลุมหลบภัย
สัปดาห์คุณผู้ชมสิบสี่วันอะครับ
ก่อนจะเดินทางกลับสักสองสามวันเนี่ยนะ
ฟาร์มที่ผมทำงานอยู่โดนทิ้งระเบิดใส่
เพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นเพื่อนคนงานเนี่ยเจ็บไปสองคน
แต่คุณผู้ชมอันนี้ความจากปากของคุณอนุเทพเลยนะ
เขาบอกว่านายจ้างยังกดดันให้ทำงานต่อไม่ยอมให้กลับไทย
อ้างว่าก็ยูอะยังเหลือสัญญาอีกอีกสองปีนี่ อื
เท่านั้นยังไม่พอเงินค่าแรงอีกส่วนหนึ่งยังไม่ได้เลย
แต่ตัวคุณอนุเทพเองเขาบอก ผมประเมินดูละชั่งน้ำหนักดูละ

จะหนีอย่างเดียวครับเพราะว่ายังไงผมต้องเอาชีวิตรอดกลับมาครับ
เพราะว่านายจ้างมันจะไม่ให้ออกมาครับ บังคับทำงานอย่างนั้นครับ
มีครับมีครับ มีห้าปีสามเดือนครับ

ก็ดีใจครับขอบคุณมากครับที่รัฐบาลไทยยังยังเห็นใจคนแรงงานทำที่นู่นนะครับ
สำหรับพี่แล้วนี่จะคิดจะกลับไป ไม่ไม่กลับไปแล้วครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับวันพุธครับ
จะมีกำหนดนำร่างของนายอภิชาติกุศรำชาวจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเป็นแรงงานอีกคนหนึ่งที่ เสียชีวิตที่อิสราเอลเนี่ยจะถูกลำเลียงมาที่ไทยนะครับ ค่ะ
มากเลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยที่จะนำร่างลูกชายคนโตกลับมา

คือเผาร่างลูกชายคนเล็กแล้ว

พาไปดูบรรยากาศที่ขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมคุณพ่อเนี่ยโอ้โห ยังทำใจไม่ได้นะ
เพราะว่ากลายเป็นว่าต้องสูญเสียลูกชายทั้งสองคนแล้วก็หลานชายอีกหนึ่งคนค่ะ
ซึ่งก็เคลื่อนร่างของลูกชายมายังเมนเตาเผาแบบเชิงตะกอน
รวมถึงร่างของนายพิชิตนาจันทร์ผู้เป็นหลานชายด้วยนะคะ
ลูกชายของคุณพ่อที่เมื่อวานมีการเผาไปเนี่ยก็คือนายพงเทพกุศรำ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครอบครัวบอกว่ามันเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของครอบครัว
คุณพ่อกลั้นน้ำตาไม่อยู่ญาติญาติก็ต้องช่วยกันเข้าไปปลอบนะคะ
ยังทำใจไม่ได้หรอกพอเผา ลูกชายคนเล็กเผาหลานชายแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมรับศพของลูกชายคนโตคือนายอภิชาติที่จะมาถึงที่ประเทศไทย
แล้วก็ต้องจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเหมือนเดิม
นี่คือบรรยากาศที่ขอนแก่นนะคะทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิบริเวณป่าช้าบ้านโนนเชือกตำบลส้มปล่อยอำเภอจตุรัสเนี่ยนะคะ
ก็มีพิธีชาปนกิจนายอนันต์เพชรกล้าแรงงานไทยที่เสียชีวิต
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้วค่ะ
ภรรยาของนายอนันต์คือนางอ้อยใจเนี่ย
ก็แสดงความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
สมเด็จ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
ที่ได้พระราชทานพวงหลีดและขอบคุณทุกหน่วยงาน
ที่ให้การช่วยเหลือจนสามารถนำร่างของสามีเนี่ย
กลับมาที่ประเทศไทยนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดอุดรธานีบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
นายวัญชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
เป็นประธานในพิธีชาปนกิจนายชัยรัฐสานุสัน
หรือว่าในปูอายุสามสิบเก้าปีแรงงานไทยค่ะ
ที่บริเวณชาปนสถานเป็นชาปนกิจสถานหรือว่าป่าช้าเก่า
บ้านโนนสูงที่อำเภอน้ำสมนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีคนที่มาร่วมแสดงความอาลัยเนี่ย
แขกเรือมากัน ห้าร้อย กว่าคน
ขณะเดียวกันทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะ
นายสุรศักดิ์อักษรกุลก็เป็นตัวแทน
ผู้ว่าแล้วก็ได้แยกไปเป็นประธานในงานพิธีชาปนกิจ
นายอนุชาโสภากุลแรงงานไทยอีกรายนะคะ
ที่ชาปณสถานบ้านเดียมอำเภอกุมภาวาปี
ก็มีชาวบ้านมีญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความอาลัย

นี่ก็เป็นบรรยากาศการจัดงานชาปนกิจ
ที่จังหวัดต่างๆของแรงงานไทยเมื่อวานนี้นะคะครับ
ส่วนสถานการณ์ที่อิสราเอลเนี่ยคุณผู้ชม
คืออิสราเอลรายงานมาทางการของอิสราเอลยืนยันเลยนะว่า
มีตัวประกันตัวประกันเป็นผู้หญิงสองคน
เป็นผู้หญิงสูงอายุเพิ่งได้รับการปล่อยตัวมาจากกลุ่มฮามาสนะครับ
แต่ว่าสามีของผู้หญิงทั้งสองคนนั้นยังถูกคุมตัวไว้อยู่ครับ